หรือว่าใครที่อยู่ทางใต้นราธิวาสแล้วคุณเป็นสายเนื้อเหมือนกันดิฉันแนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อโคขุนชามยักษ์
เขาบอกว่าชามเดียวอิ่มแบบจุก โอ้ยแบบนี้ นี่ก็หนึ่งไฮไลท์แล้วอีกแล้ว
ให้มันสุดสายเนื้อวันนี้ตายได้ตายมาชามยักษ์แบบนี้อิ่มจุกกันไปเลยนะคะจัด
หนักจัดเต็มทั้งเส้นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นและเนื้อโคขุนสไลด์ชิ้นโตๆรวมทั้งไข่ต้ม โอ้ยไข่ต้ม
เออมาทั้งชามเลยค่ะนี่ถือว่าเป็นพระเอกของร้านเลยนะ
ร้านนี้ชื่อร้านว่าฮาบีฟก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดอยู่ริมถนนบายพาส
อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะคะคุณอัสมาแวโนะนะคะ
เจ้าของร้านเขาบอกว่า ร้านนี้เปิดร้านเป็นแบบว่าชาบูโคขุนมาแปดปีอยู่ที่ปัตตานีแล้วก็สงขลา
ต่อมาเขาขยายกิจการเพิ่มก็เลยตัดสินใจเปิดร้านเป็นก๋วยเตี๋ยว
ที่นี่นราธิวาส ด้วยการทำก๋วยเตี๋ยวสมุนไพรที่มีเนื้อโคขุนจากออสเตรเลีย
เป็นตัวชูโลว้ายไม่ธรรมดา มาจากออสเตรเลีย
ใช่ค่ะเมนูเด็ดคือก๋วยเตี๋ยวเนื้อโคขุนราคาชามละเก้าสิบเก้าบาทสำหรับทานคนเดียวนะคะ
แต่ถ้าเป็นซิกเนเจอร์เป็นชามยักษ์ที่เราเห็นอยู่ที่ชามละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ซึ่งจัดเต็มไปด้วยเส้นก๋วยเตี๋ยวห้าอย่าง
ก็คือบะหมี่หยกบะหมี่เหลืองเส้นใหญ่เส้นเล็กและเส้นหมี่
รวบรวมไว้ในชามเดียวเซตเดียวพร้อมกับเครื่องแน่นที่กินกันได้ สี่ห้า คนนะ

เห็นแล้วแบบโหคุณไปกันเป็นแก๊งนะแล้วแบ่งกันทานนะ

เห็นไหมมีหม้อไฟที่เป็นแบบว่าเนื้อตุ๋นเนื้อโค ขุนอะไร อย่างเงี้ย เออ โอ้ โหไอ้อย่างนี้ผมชอบมาก
ทีเด็ดไปเลยคุณที่สำคัญ
วันนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นดีมาฝากด้วยนะคะ

ถ้าคุณผู้ชมซื้ออาหารภายในร้านครบสี่ร้อยบาท

สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับโปรโมชั่นมีเพียงวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ
ร้านเขาเปิดตั้งแต่สิบโมงครึ่ง

ครับปิดสามทุ่มหรือโทรสั่งล่วงหน้า
จองโต๊ะอะไรได้เลยวันนี้เพราะโปรโมชั่นเขาดีจริง
หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้นะคะ
วันนี้เท่านั้น ทานครบ สี่ร้อย บาท รับส่วนลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์
ย้ำอีกทีร้านนี้อยู่ที่จังหวัด นราธิวาส
ไปกันนะ โอ้ โหชาวนาราไม่อยากให้พลาด ค่ะ ใช่
ถูกต้อง กินเนื้อกันอยู่แล้วนี่นี่เสิร์ฟมา
มันแบบสาแก่ใจคนชอบทานเนื้อนะวันนี้